อ้าว สืบเนื่องจากเหตุการณ์เมื่อวันนี้
เมื่อวานนี้นะคะเรานำเสนอกลุ่มวัยรุ่นที่จังหวัดกาลสิน

คนที่ใช้รถใช้ถนนเขาไม่ได้ใช้กันเลยนะคะ

สรุปออกมาแล้วเนี่ยเด็กที่ก่อเหตุเนี่ย
อายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีเท่านั้นเองนะคะ

ใช่ค่ะและนี่เป็นคลิปเหตุการณ์เนี่ย
อาวุธค่อนข้างครบนะปลาแก้วปลาขวดใส่กัน
มีไม้ด้วยเขาบอกมีจอบด้วยบางคน
แล้วก็ยิงปืนแก๊ปขู่กันเนี่ยนะคะ
นี่เป็นคลิปเกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ

วัยรุ่นรวมประมาณยี่สิบคนยกพวกตีกัน
อาวุธเขาบอกมีทั้งปืนมีขวดแก้วมีเจาะมีไม้มีมีดดาบ

คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์เอาไว้นะคะ

เกิดเหตุวัยรุ่นยกพวกตะลุมบอล
ครบมือทั้งมีดเจาะไม้ไล่ทำร้ายกันราวกับบ้านเมือง
ไม่มีขื่อมีแปรไร้กฎหมาย
เหตุเกิดที่สามแยกมกาลสิน
พื้นที่นามนใกล้กับร้านอาหารชื่อดัง
นามนจังหวัดกาลสินบ้านป่าเมืองเถื่อน
เจ้าหน้าที่ตำรวจไปอยู่ไหนหมด

พันธุ์ตำรวจเอกนัทพานพวัชระเสวีผู้กำกับ
ภูธรนามนสั่งการให้ชุดสืบสวนจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ พร้อมรวบตัวได้แล้ว สิบห้า คนและยังเหลือวัยรุ่นที่ก่อเหตุอีกหลายคน ซึ่งทั้งหมดที่จับได้ในวันนี้
คุณค่ะสลดใจค่ะ

กลุ่มแรกเป็นกลุ่มวัยรุ่นในเขตตำบลนามน
ก็คือที่เกิดเหตุสิบเอ็ดคน

กลุ่มวัยรุ่นในเขตตำบลสงเปลือยอำเภอนามน

เป็นอาวุธปืนไทยประดิษฐ์

เบื้องต้นซ่องโจรร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง

ยิงปืนในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ขณะที่บรรยากาศด้านหน้าสถานีตำรวจนามนเนี่ยนะคะ
ญาติของเยาวชนทั้งหลายเขาก็มารอเข้าเยี่ยมเนี่ยยืนรอลูกหลานแบบนี้เนี่ยนะคะ
ขณะที่ตำรวจชุดสืบสวนกำลังเร่งติดตามกลุ่มวัยรุ่น
ที่ร่วมก่อเหตุที่เหลือเนี่ยมาดำเนินคดีให้ครบทุกรายเลยค่ะ